ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยนะครับ
อยากให้ท่านผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ปราจีนบุรีหน่อยต้องบอกว่ามันอุกอาจเหลือเกิน
เช้ามืดของวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับ คนเดียวเนี่ยถูกลุมเนี่ย
คนเจ็บเขาบอกเขาโดนเป็นสิบนะที่มารุมเขา
ใช่ค่ะ นี่ฮะลากตัวออกมาจากร้านสะดวกซื้อ นะ ทำร้ายอยู่กลางถนนตรงนี้นะครับ
ทั้งรถเก๋งรถกระบะที่มากลุ่มนี้ครับทั้งเตะนี่ฮะเขาวิ่งหนี
วิ่งหนีก็วิ่งไปตามจับตัวนี่ครับ คือที่เห็นชัดตรงนี้สี่คนแน่นะฮะ
นี่มีรถเก๋งมาอีกนะครับมานี่มามาถึงนี่ซัดเขาเลยนะฮะ
นี่มาเพิ่มอีกนะครับ เกินสี่แล้วนะฮะ แล้วลากเห็นไหมฮะ
คนนี้คือลากนะ ลากคนเจ็บที่มีคนเดียวเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
นี่ เตะซ้ำอีกนะฮะ คือร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ก็น่าจะทราบกันว่ายังไงร้านสะดวกซื้อทุกร้านเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดในระแวกอยู่แล้ว
นี่ฮะแล้วลากไปท้ายรถกระบะตรงนี้ถามว่าลากไปทำไม
ท่านผู้ชมคอยดูนะครับ เบิ้ลเครื่อง ดูควันสิคะ
เพื่อให้ควันดำเนี่ยมันใส่เข้าไปที่ตัวของคนเจ็บที่นอนแบบ
แทบจะไม่ได้สติอยู่ตรงนั้น โอ้โห นี่ดีนะมันไม่ถอยรถทับเอา
นั่นน่ะสิค่ะ นี่แต่ยังไปเตะไปต่อยอะไรเขาต่ออีกนะฮะ
ยังไม่เลิกนะฮะ ยังไม่เลิกนะครับ โอ้โหนี่ฮะ
คือไฟเฟย์ผู้คนแถวนั้นร้านสะดวกซื้อ แถวนั้นนี่เห็นไหม เขาก็
เนี่ยยังมีคนอยู่นะ ใช่ค่ะร้านสะดวกซื้อก็ไฟสว่างนะคะ
มันตีห้าแล้วเขาเปิดแล้ว ก็ไม่สนใจอะไรอะ
ก็มารุมทำร้ายเขาแบบนี้ เห็นไหมฮะมีคนขี่จักรยานยนต์มา
ก็แบบดูว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแต่เหมือนกับเขาก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่ง
ใช่เพราะพวกนั้นมันก็หลายคนอะเป็นสิบอะ นี่มีเบิ้ลอีกนะฮะ
เบิ้ลเครื่องอีกนะครับเพื่อจะให้ควันดำเนี่ยใส่เขา
โอ้โหแล้วก็ต่อยไปด้วย นี่ครับมากันเป็นสิบนะฮะ
รถกระบะรถเก๋ง แต่คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยคนเดียว ค่ะ
แล้วไอ้พวกนี้ก็แยกย้ายกันไป โอ้โห คือคนเจ็บเขาบอก
เขาขอร้องความเป็นธรรมขอร้องหาความเป็นธรรม
ความช่วยเหลือทางด้านคดีหน่อย เพราะไอ้กลุ่มพวกนี้เนี่ย
นี่ฮะคนเจ็บเดินสะบักสบอมไปนะฮะไอ้กลุ่มพวกเนี้ย
มันโทรมาขู่นะแล้วมันก็ขู่เอาไว้บอกว่าไปแจ้งความเลย
ลูกตำรวจไม่กลัวอยู่แล้ว นี่ฮะนี่อีกมุมหนึ่ง
โอ้โห เห็นไหมฮะไปลากเข้ามาจากร้านสะดวกซื้อนะครับ
ไปลากเข้ามานะฮะ แล้วก็มาเตะมาต่อยมากระทืบตรงนี้
คือแสบที่สุดเนี่ยมันลากไปท้ายรถกระบะ ค่ะ
พวกนี้มันหาว่าคนเจ็บเนี่ยที่มันมาลุมยำเขาเนี่ย
ไปขับรถปาดหน้าเขาอะไรอย่างนี้
มันคงแค้นอะมันก็เลยไปเบิ้ลเครื่องให้ควันดำใส่

บอกเป็นลูกตำรวจไม่กลัวอยู่แล้ว

คือถ้าตามเวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ยด้าน
ข้างเซเว่นเนี่ยนะฮะร้านสะดวกซื้อตรงนี้ตลาดอุดมศุกร์ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
คือสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาที เช้ามืดวันที่เจ็ดสิงหาคม
นี่ฮะเหตุการณ์ก็ตามภาพเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
คนเจ็บเนี่ยชื่อว่านายพีรพัฒน์นามสกุลห้อยลาอายุยี่สิบสามปี
หลังจากถูกทำร้ายเสร็จ เขาก็เดินโซซัดโซเซ ไปที่รถของตัวเอง
ขับรถกลับบ้าน นี่ฮะที่บ้านเห็นบอกไม่ไหว ไปโรงพยาบาลเถอะลูก
ก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับวันนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ
โรงพยาบาลกบินบุรีนะครับ พีรพัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเจ็บหนักเลยนะ
ใบหน้ากระดูกแก้มนี่แตกนะครับมีร่องรอยฟกช้ำดำเขียวอีกหลายแห่งในร่างกาย
วันที่เกิดเหตุเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุตรงเนี้ยตอนเช้ามืดตรงเนี้ยนี่ฮะ
เป็นสภาพตอนเขาขึ้นรถไป เละเห็นไหมฮะ ค่ะโอ้โห
โชคดีนะไม่หนักกว่านี้นะฮะนี่เขายังนี่นี่โรงพยาบาลก็เริ่มดีขึ้นหน่อยแล้ว
คือพีรพัฒน์บอกว่าวันนั้นเนี่ยผมก็ขับรถไปทำงานตามปกติทำงานโรงงานแถวนั้น
ระหว่างทางเนี่ยมีรถคู่กรณีขับอยู่ผมก็พยายามแซงขวา
เพราะผมต้องรีบไปเข้างานให้ทัน พอแซงพ้นไปแล้ว
รถของคู่กรณีก็คือไอ้กลุ่มพวกเนี้ยมันก็ขับตามมา ค่ะ
แล้วก็ตะโกนด่าทอหาว่าผมเนี่ยไปขับจี้ท้าย แล้วดักหน้าผม
ก่อนจะจอดรถ ลงมาต่อยหน้าผมไปทีนึง ตอนนั้นคือตอนที่ผมไปถึงหน้าบริษัทพอดี
แล้วก็ครัวไว้ว่า เดี๋ยวตีห้าเจอกัน คือตอนค่ำนะ
ก่อนเข้ามาเข้างาน ที่มีเรื่องกันก่อนแล้วขู่ว่าเดี๋ยวตีห้าเจอกัน
พอเช้ามืดผมเลิกงานพีรพัฒน์บอกว่าผมก็ขับรถมาร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนของเพื่อนคนหนึ่งติดรถมาด้วยบอก
มาตรงนี้หน่อยนัดรุ่นพี่เอาไว้ พอมาถึงผมเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
ก็ถูกไอ้พวกนี้ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยมันลากตัวมาจากร้านสะดวกซื้อ
เสร็จแล้วก็หนีไปก่อนจะหนีไปท้าบอกให้ไปแจ้งความเลย
เพราะว่าหนึ่งในพวกนี้บอกว่าเป็นลูกตำรวจแจ้งความไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ฮะโอ้โห โอ้โห คุณผู้ชมคะจากภาพที่เห็นเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณพ่อของคนเจ็บ
คุณพ่อประพันธ์ห้อยลาอายุห้าสิบสามปี
คุณพ่อบอกว่าเห็นลูกชายถูกทำร้ายแบบนี้ได้เห็นภาพแบบนี้
พ่อตกใจและทำใจไม่ได้นะคะ
พ่อของคนเจ็บบอกเลยว่าดูสิมารุมลูกชายพ่อเนี่ยแบบนี้จะเรียกว่ายังไง
ก็ต้องเรียกว่าหมาหมู่ใช่ไหมอันนี้คุณพ่อพูดนะ
คุณพ่อบอกว่าแบบนี้มันหมาหมู่ชัด
คุณพ่อบอกว่าก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
ต่อให้มีปัญหาอะไรกันเนี่ยการมารุมทำร้ายแบบนี้มันไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง
คุณพ่อบอกเลยว่าก็มาทำร้ายลูกพ่อแบบคนไม่มีทางสู้อะ
มันไม่ใช่ลูกผู้ชายมารุมกันแบบนี้
แค้นใจมากนะคะพ่อบอกว่าดูสิดูภาพสิ
กล้าก่อเหตุกันแบบโอ้โหเหมือนบ้านเมืองไม่มีกฎหมายหรือยังไง
พ่อบอกว่าสิ่งที่เจ็บหัวใจที่สุดนะ
ก็คือสิ่งที่กลุ่มผู้ก่อเหตุพูดกับลูกชายพ่อว่า
คนจนอย่างคุณทำอะไรไม่ได้หรอก
เพราะเขาเป็นลูกตำรวจแต่เขาไม่ได้พูดคุณไง

ทีนี้ค่ะคุณพ่อบอกว่าลูกชายพ่อเนี่ย
เขาเป็นคนห่วงรถดูแลรถอย่างดี
ซื้อมาได้สองเดือนไม่เคยมีปัญหากับใคร

เป็นคนเงียบไม่เคยหาเรื่องใครด้วยซ้ำ
เรื่องการขับรถแซงกันหรือว่าเร่งเครื่องใส่กัน
พ่อมองว่าจริงแล้วลูกพ่อเขารีบไปทำงานหรือเปล่า
ก็เลยเร่งเครื่องเร่งขับรถเพื่อรีบไปทำงานหรือเปล่า
ไม่ได้มีเจตนาจะไปก่อกวนใครบนท้องถนนอยู่แล้ว
พ่อบอกว่าฝากหน่อยฝากถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุหน่อย
คนทำผิดเนี่ยนะถ้าเป็นลูกผู้ชายตัวจริงเนี่ยนะ
กล้าทำก็ต้องกล้ารับ อืม กล้าทำก็ต้องกล้ารับผิดชอบ

ที่พ่อโกรธที่สุด ก็คือว่า
เขาบอกว่าไอ้คนจนจนอย่างมึงอะ อย่างคุณอะ
เขาเป็นลูกเจ้าหน้าที่ไง
เขาบอกว่าเอาอะไรเขาไม่ได้

ก็เชื่อฟังพ่อว่าเออไปทำงานไอ้ที่เราขับรถบนท้องถนนนี่เออ
เรามันใช้ทางร่วมกันมันก็ต้องมีบ้างกระทบกระทั่งกันบ้างใช่ไหม
เรื่องรถใช่ไหมบางทีมันคับขัน
เบียดปาดกันแซงกันเบียดกันเรื่องนี้มันปกติ
อยากให้ว่าไอ้คนที่กล้าทำมันก็ต้องกล้ารับ
มันต้องกล้าเปิดเผยถ้าลูกผู้ชายจริง ใช่ไหม
ถ้ามันกล้าทำมันกล้ารับก็ถือว่าเป็นลูกผู้ชาย
แต่ถ้าเป็นลูกผู้ชายนี่เขาจะมาเอา
แล้วยังไงหมาหมู อืมถ้าเคลียร์กันได้ก็คือเคลียร์กัน
นี่นะคะคุณพ่อของคนเจ็บ
ส่วนคุณแม่ของคนเจ็บค่ะคุณแม่ธนาวดีอายุห้าสิบ
แม่บอกว่าคืนเจ็ดสิงหาคมลูกชายโดนต่อยโดนทำร้ายที่หน้าโรงงาน

พอเช้ามืดของเมื่อวานนี้แปดสิงหาคม
ก็เป็นห่วงลูกโทรไปหาลูกว่าระวังตัวนะ
ลูกชายรับสายแล้วลูกชายก็บอกว่าลูกถูกรุมทำร้าย

พอลูกกลับมาถึงบ้านแม่บอกว่าโอ้โห สภาพลูก
สภาพลูกชายคือหน้าเนี่ยบวมช้ำเต็มไปหมดเลย
เลือดออกปากออกจมูกนะคะ
เลือดออกบนใบหน้าหลายจุดมาก
ส่วนแขนขามีรอยถลอกเต็มตัว
ไม่คิดว่าลูกชายจะถูกคู่กรณีกลับมาก่อเหตุซ้ำแบบนี้
ทีนี้ค่ะพอช่วงสายเมื่อวานแม่ก็ไปแจ้งความนะไปแจ้งความที่สพกบินบุรี
แม่บอกว่าก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายแม่บอกว่าแบบนี้มารุมทำร้ายกันแบบนี้
แจ้งข้อหาพยายามฆ่าได้ไหม แล้วประเด็นที่กลุ่มที่ก่อเหตุมาท้าทายว่าแจ้งความไปเลย
ทำอะไรไม่ได้หรอกเป็นลูกตำรวจเนี่ยแม่บอกว่าไอ้ที่มาอ้างแบบนี้
มันสมควรไหมที่จะมาพูดแบบนี้แม่บอกว่าคือใจหนึ่งก็กังวลนะคะ
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมถ้าเป็นลูกตำรวจจริงแม่ก็แม่ก็กังวลแหละ
แต่แม่บอกว่าไม่เป็นไรแม่ก็จะสู้คดีให้ถึงที่สุด
แม่บอกแม่ไม่กลัวตายนะจะสู้อันนี้ก็ต้องดำเนินคดีกันไป
ส่วนนิสัยของลูกชายนะคะแม่บอกว่าลูกชายแม่เป็นคนไม่เกเรจริงนะ
นิสัยดีนะไม่พูดคำหยาบด้วยซ้ำไม่ดื่มเหล้าด้วยซ้ำเชื่อฟังพ่อแม่
ก็เลยอยากจะฝากถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุว่าอย่าทำแบบนี้เลย
อย่าไปยกพวกทำร้ายใครอีกเลย อยากให้มองกลับกัน
ว่าถ้าคนในครอบครัวต้องมาเจอเรื่องแบบนี้บ้างเนี่ยจะรู้สึกยังไง
อันนี้คือแม่วีดีโอคอลคุยกับลูกชายที่ได้รับบาดเจ็บนะคะลูกชายอยู่
แม่บอกว่าโอ้โหตอนนี้แม่ก็อยากรู้ว่าอาการของลูกเป็นไงเนาะดู
ดูสังเกตที่ใบหน้าของลูกชายแม่นะคะระหว่างคุยวิดีโอคอลกัน
บวมบวมอยู่เห็นไหมคะเพราะลูกชายก็บอกแม่ว่า
คืออาการดีขึ้นแต่หน้าบวมปากบวมกินอะไรไม่ได้
ต้องกินอาหารอ่อนโหนกแก้มซ้ายที่ปากที่หน้าเนี่ยค่ะมันบวมอย่างที่เห็น
เห็นปากไหมคะคือเคี้ยวไม่ได้ เดี๋ยวต้องรอดู
คุณหมอกำลังประเมินอาการว่าอาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดโครงหน้า
โอ้โหผ่าตัดโครงหน้าเห็นไหมคะเทียบสองฝั่งเนี่ยหน้าไม่เหมือนกันเลย
ข้างหนึ่งบวมมากเลย อาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดโครงหน้า
แม่เลยบอกว่าถ้าลูกชายอาการดีขึ้นเนี่ยนะเดี๋ยวลูกชายก็ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มนะแล้วก็จะเรียกค่าเสียหายด้วยแม่บอกว่าคนก่อเหตุเดี๋ยวแม่จะเรียกคนละแสนเลย
มาเยียวยามาใช้เป็นค่ารักษาพยาบาล
ไม่ถูก ไม่รู้ ตั้งแต่ขี่รถมาแล้ว แม่ยังไม่เห็นภาพแม่ยังไม่ร้องพอไปเห็นในเซเว่น แม่ แม่ร้อง เพราะว่าเขาทำทารุณกับน้อง
ยิ่งมาเจอภาพเมื่อเช้าอีก
แม่ไม่อยากไม่อยากไม่อยากเก็บไม่อยากเห็น
แม่คิดว่ามันพยายามฆ่า แม่คิดว่าพยายาม

ที่อยากเอาเข้าคุก เพราะว่า เราก็ไม่กลัวว่าลูกเราจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
ถ้าเขาไม่มีเส้นสักคนหนึ่งมันก็คงจะจบใช่ไหม
คุณผู้ชมคะภรรยาของคนเจ็บค่ะนางสาวรัตนาพรอายุยี่สิบเอ็ดปี
บอกว่าก็คบกับคนเจ็บมาเป็นปีแล้วตอนนี้ท้องอยู่ด้วยนะคะ
สี่เดือนท้องสี่เดือนเครียดมากเลยเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของสามี
เพราะว่ากลัวว่าจะมีผลกับการทำงานอะนะคะสามีคือเสาหลักของครอบครัวจริง
ยืนยันอีกเสียงนึงว่าสามีไม่เคยมีปัญหากับใครจริง
ไม่เคยทะเลาะกับใครมาก่อนเลยเป็นคนขับรถใจเย็นมาก
ไม่มีทางที่จะไปขับรถก่อกวนใครก็คงจะรีบขับรถไปทำงานนั่นแหละ
ไม่ได้ตั้งใจจะไปก่อกวนใครบนท้องถนนแน่นอน

รุมเขาอีกรอบนึงคือสองรอบนะคะ
นี่คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
และล่าสุดตำรวจควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุชาติปรานีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี
วันนี้แถลงข่าวจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมด สี่คน
ค่ะอ่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้ดูกล้องวงจรปิดคู่กันไปด้วย
ท่านผู้ชมช่วยกันนับหน่อยเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาบอกว่าผมก่อเหตุกันแค่สี่คนจริง
โดยหนึ่งในสี่บอกว่าความจริงผมเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรเขาด้วย
ผมก็ยืนดูก็มีอะไรประมาณอย่างนี้ ลองดูหน่อยว่า สี่คนไหม
คือที่เห็นเขาบอกที่เห็นเป็นสิบเนี่ยความจริงทำร้ายจริงเนี่ยมีแค่สามสี่คน
รายชื่อให้ทราบก่อนสี่คนที่ตำรวจที่ปราจีนบุรีคุมตัวได้
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ มีนายพีรชัยบัวเผื่อนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
นายกัมปนาศเคนเหลาอายุยี่สิบเจ็ดปีเหมือนกัน นายวัชระพงศ์วงศรี
แก้วคนนี้อายุยี่สิบเอ็ด และนายประธานศรีสัง คนนี้อายุยี่สิบหกนะฮะอายุก็
ไม่ใช่น้อยน้อยกันแล้ว เดี๋ยวถ้ามีภาพที่เห็นทั้งสี่คนเนี่ยให้ดู
หน่อยนะฮะสี่คนนี้ มีใครอะไรยังไงบ้างนะ คือทั้งหมดเนี่ยนะครับ
สารภาพนะครับ ว่าก่อเหตุจริงชนวนเหตุมาจากความขัดแย้ง เรื่อง
การขับรถปาดหน้ากันนี่นะฮะ สี่คนนี้ คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้
สื่อข่าวของเราได้คุยกับทั้งสี่คนแต่ละคนเขาก็บอกแตกต่าง
กันไปนะแต่ว่าข้อหาเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาคือร่วมกันทำ
ร้ายร่างกายผู้อื่นทำให้ได้รับบาดเจ็บแก่กายและจิตใจนะ
ครับ เอาทีละคนนะพีรชัยบัวเผื่อนนะอายุยี่สิบเจ็ดปีพีรชัยเนี่ยเขา
บอกว่าผมเนี่ยยอมรับว่าผมคือต้นเรื่อง ผมไม่พอใจคนเจ็บก็คือ
นายพีรพัฒน์ ที่มาขับรถจี้ท้ายผมแล้วมาปาดหน้ารถผมด้วย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับจี้ท้ายปาดหน้าแล้วมาเร่งเครื่องยนต์
ใส่รถผมแล้วพูดจาท้าทายด้วย ตอนที่ไปดักเจอกันก็เลย
ดาลโทษะชกใส่เข้าไปครั้งหนึ่งแล้วต่างฝ่ายต่างท้าทาย
ให้กลับมาเจอกันหลังจากนายพิรพัฒน์เลิกงานก็คือตีห้าของวัน
รุ่งขึ้นนี่เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกต่างฝ่ายต่างท้าทาย จากนั้นพอถึง

พีรชัยบอกว่า ผมเลยตัดสินใจ เรียกเพื่อนให้มาสมทบ เพราะเกรง
ว่าจะถูกทำร้าย พอถึงเวลานัด เพื่อนผมเนี่ย มันมาถึงก่อน
มาถึงจุดนัดพบก่อน แล้วเห็นคนเจ็บเนี่ยพาพวกมาด้วย แล้ว
พวกของคนเจ็บพกปืนมาด้วย ก็เลยมีเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้น
ตามที่เห็นในคลิป แต่ พีรชัยบัวเผื่อนบอกว่า ตอนที่เขาปะทะกัน
นะลุมทำร้ายกันนะ ตอนนั้นเนี่ยช่วงเวลาเกิดเหตุผมไม่ได้
อยู่ตรงนั้น ผมเนี่ยยังมาไม่ถึง เขาจัดการกันก่อน ผมเนี่ยเป็น
แค่ต้นเรื่องเมื่อช่วงตอนก่อนเกิดเหตุที่ว่าเป็นชนวนเหตุที่
ขับรถจี้ท้ายปาดหน้ากันแล้วลงไปชกเขาครั้งนึงอะ
ผมขับรถเก่งใช่ไหม แล้วเขาขับสี่ประตู แล้วเขา มาจี้ดัก
ผมครับ มันจี้ดักกันตั้งแต่เส้นเส้นใหญ่แล้วก็ เขาปาดหน้าผมแล้วก็
ควันใส่ผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ มีการไล่

เขาจะมาด่าผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย
เรียกเพื่อนมารับผมให้พาผมกลับบ้านอะไรอย่างนี้

ผมไม่ได้อยู่ผมโทรบอกเพื่อนไว้เพื่อนมันมาถึงกันก่อน
อีกคนนึงนะครับชื่อนายวัชรพงศ์วงศรีแก้วอายุยี่สิบเอ็ดปี
อันนี้ชัดเจนในกล้องวงจรปิดนะ
วัชลพงศ์เขาก็ยอมรับว่าผมคือคนที่ทำร้ายร่างกายคนบาดเจ็บ
เป็นคนลงมืออ่าดูในคลิปนะฮะที่เห็นว่ามีคนลากอะฮะ
ลากคนเจ็บก็คือนายพีรพัฒน์ไปที่ท้ายรถกระบะ
ลากออกมาจากร้านสะดวกซื้อลากออกมาจากร้านสะดวกซื้อนี่ฮะนี่ฮะ นี่คือวัชรพงศ์วงศรีแก้วอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
เขาบอกว่าใช่ผมคือคนลากคนเจ็บออกมาจากร้านสะดวกซื้อ
ถามว่ารู้จักกันก่อนไหมไม่รู้จัก เอาแล้วทำไปทำไม

โดยวัชรพงศ์เนี่ยบอกว่า ช่วงเกิดเหตุเนี่ยตัวเขากับกลุ่มเพื่อนเนี่ยขับรถมาถึงพอดี
ก็ตัดสินใจเข้าไปคุยว่ามีปัญหาอะไรกันแต่ตัวคนเจ็บไม่ยอมคุยกับเขา
จังหวะนั้นเขาเห็นเพื่อนของคนเจ็บคนหนึ่งที่มาด้วยแล้วพกปืนมาด้วย
ทำท่าเหมือนกับจะชักปืนออกมาคล้ายจะมาขู่ยิงพวกเขา
แล้วตัวคนเจ็บเนี่ยวิ่งเข้าไปหลบในร้านสะดวกซื้อ
เขาก็เลยพยายามเรียกให้ออกมาแต่ไม่ยอมออกมา
วัชลพงศ์กับพวกสามคนบอกว่าก็เลยเดินเข้าไปในร้าน
แล้วไปลากตัวออกมาแล้วก็รุมทำร้ายตามภาพในกล้องวงจรปิด
วัชรพงศ์บอกว่าตอนนี้ผมสำนึกผิดแล้ว
ผมเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมอยากจะขอโทษคนเจ็บและครอบครัวคนเจ็บ
ยืนยันว่า เวลาที่ทำร้ายร่างกายกันในภาพเนี่ย มีแค่พวกผมแค่สามสี่คนเท่านั้นที่เป็นคนลงมือทำร้าย
เขาแค่มายืนดูเหตุการณ์ อืม เอาแล้วใครเป็นคนอ้างว่าเป็นลูกตำรวจ
ไปแจ้งความได้เลยเป็นลูกตำรวจไม่กลัว
วัชลพงศ์บอกว่าไม่มีนะฮะ พวกผมไม่มีใครอ้างเลยนะครับ
ว่าเป็นลูกตำรวจค่ะที่ฝั่งคนเจ็บเขาบอกไว้เนี่ย

เห็นว่าพวกผมมากันสามสี่คน เขาก็เลย ขี่รถหนีไปเซเว่น
พอทีหนีไปเว่นปุ๊บเขาลงมาจากรถ
พ่อผมก็จอดรถเสร็จปุ๊บเพื่อนเขาจกปืนมา
เพื่อเขาจกปืนมาจะมาจะมานี่ผมสักพักหนึ่ง

เพราะว่าผมจำหน้าพี่เขาได้เพราะว่าเคยสนิทกันครับ
แล้วสักพักนึงเขาแล้วสักพักหนึ่งผมก็เปิดแมสลง
แล้วพักหนึ่งเขาก็เดินหนีไปข้างเซเว่นครับ
แล้วที่นั้นก็ต่อจากตามคลิปเลยครับ
ขอโทษครับ รู้สึกผิดครับที่ทำเกินเหตุ นี่
บอกเห็นเพื่อนของคนเจ็บคนหนึ่งชักปืนจะยิง
ทักไปว่าพี่จะยิงผมเหรอเปิดแมสให้ดูคนนั้นก็เลยไม่ยิง
ก็เลยไปลากพีรพัฒน์เนี่ยมาทำร้าย
เอาอีกคนนึงครับท่านผู้ชมครับ เราได้คุยด้วยนะฮะ
ชื่อนายกัมปนาศเคนเหลาหนึ่งในผู้ต้องหาหนึ่งในสี่
เขาบอกว่าหลังจากที่รุมทำร้ายคนเจ็บเสร็จเนี่ยนะครับ
ตัวเขากับเพื่อนเนี่ยก็เลยกำลังจะแยกย้ายกันไปนะฮะ
ท่านผู้ชมครับภาพในกล้องวงจรปิดที่เห็นรถกระบะที่แบบเร่งคันเร่ง
ควันดำพุ่งใส่ตัวคนเจ็บที่ว่านอนกองอยู่ท้ายรถอะ ค่ะ
กัมปนาศนี่แหละคือคนบนรถกระบะที่เร่งเครื่องไปเนี่ยเห็นไหมฮะ
ปูดไปเนี่ยควันดำเนี่ยนี่นะฮะ
กัมปนาศบอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมกำลังจะแยกย้ายกันแล้วนะ
ผมก็เลยเร่งคันเร่งอย่างแรงสองรอบ
เพื่อให้ควันดำของถ้อยเสียเนี่ยมันพุ่งใส่ตัวคนเจ็บที่ล้มกองบาดเจ็บอยู่ที่พื้นถนน
ก่อนจะขับรถออกไป ถามว่าเอาแล้วทำแบบนี้ทำไม

กัมปนาศบอกว่าอ๋อผมแค้นแทนเพื่อน
อยากให้เขาเจอบ้างว่าแบบถ้าเขาเบิ้ลใส่คนอื่นเนี่ย
ให้เขาลองเบิ้ลแต่ไม่ได้ว่าเอาหน้าเขาไปทิ้มกับท่อนะครับ
เอาไว้แค่เขานั่งอยู่ข้างหลังเฉยครับ
ก็เป็นอารมณ์แค่ชั่ววูบที่มันเกิดเป็นอารมณ์มาตอนนั้นนะครับ
มันเกิดเป็นอารมณ์มาตอนนั้น ไม่เคยรู้จักครับ
ก็ขอโทษเขาแล้วก็ฝ่ายทาง ผู้ปกครองเขาด้วยครับ
แค้นแทนเพื่อนนะแต่แต่เพื่อนคนต้นเรื่องเนี่ยบอกผมยังไม่ถึงที่เลยนะ
ดูอีกคนนึงครับทุกผู้ชมครับคนนี้ชื่อนายประธานศรีสังอายุยี่สิบหกปี
ลงไปทำร้ายเขาด้วยค่ะนะฮะประธานเนี่ยบอกว่าในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
วันเกิดเหตุเนี่ย ผมเนี่ยขับรถผ่านมาพอดี
ถ้าเห็นรถยนต์ที่มาเนี่ยนะ รถยนต์ที่มาแล้ววิ่งลงไปแล้วไปเตะเขาเลยเนี่ยนะ
ผมเนี่ยขับรถผ่านมาแล้วเห็นว่าเพื่อนกำลังมีปัญหากัน
ผมรีบจอดรถวิ่งลงไปเตะคนเจ็บสองครั้งอย่างแรง
แล้วก็วิ่งกลับขึ้นรถไป นี่ฮะคันนี้มาแล้วปื๊ดนี่
ประธานศรีสังเปิดประตูลงมาเบิกเบิก
นี่ฮะประธานแล้วประธานก็ขึ้นรถไป ถามประธานว่า
แล้วประธานรู้เรื่องไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นประธานบอกอ๋อผมไม่รู้อะ
แล้วโอ้โห ผมเห็นเพื่อนมีเรื่องอยู่ผมก็ลงไปช่วยแค่นั้นเอง
อย่างนั้นเลยเหรอทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ก็บอกอย่างนี้เลยครับ
รถปุ๊บลงมาเตะเตะไม่ได้รู้เรื่องอะว่าเรื่องอะไรแต่ไปช่วยเขาเตะ
ไม่รู้เรื่องเลยผมไม่รู้เรื่องเลยผมมาถึงผมก็เห็นเพื่อนกำลังแบบลุมกันอยู่
ผมก็อะ เนี่ยลงไปเตะ ประธานบอกว่าเขาอยากขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เอาเป็นว่าผมผิดผมก็ยอมรับผิด ฝั่งคู่กรณีผู้บาดเจ็บ
บอกว่าจะเรียกค่าเสียหายคนละหนึ่งแสนบาท ผมยอมรับเดี๋ยวผมจะหาเงินมาจ่ายค่าเยียวยาตรงนี้ให้
ผมลงจากรถไป เตะเขาสองทีครับ แค่นั้นครับ เขามีปัญหากับเพื่อนครับรู้แค่นั้นครับ
ไม่ครับ ไม่ครับผมไม่เคยรู้จักกันครับไม่มีอาวุธครับ ได้มีการพูดหรือว่าข่มขู่ว่าเป็นลูกตำรวจ ไม่ครับ
แต่ก็ ขอโทษ ที่ว่าภาพเหตุการณ์มันรุนแรงเกินไป ก็ถ้ามีอะไรช่วยเหลือเยียวยาผมทางผู้ผมก็จะยินดีรับครับ

นี่ฮะแค้นแทนเพื่อนทั้งนั้นเลย
คือเพื่อนคนต้นเรื่องเนี่ย บอกผมยังไม่ถึงที่เกิดเหตุเลยนะ
แล้วประธานบอกผมอารมณ์ของวัยรุ่น โอ้โหประธานโทษนะฮะประธานเนี่ยอายุยี่สิบหกนะครับ
ผมว่าเจ้าหน้าที่คงต้องขยายผลต่อนะว่าคนที่ทำร้ายลงมือทำร้ายจริงเลยเนี่ย
มีแค่สามคนนี้ไหมเพราะว่าสี่คนที่คุมได้เนี่ย
คนหนึ่งเขาบอกเขาคือคนต้นเรื่องซึ่งเขายังไม่ถึงที่เกิดเหตุในกล้องวงจรปิดนี้
โทรตามเพื่อนเอาไว้เพื่อนมาถึงเพื่อนมันใส่กันก่อน
คือรักเพื่อนมากเหรอคะรักเพื่อนมาก
ส่วนสามคนนี้ในภาพจากกล้องวงจรปิดจะมีแค่สามคนนี้ไหม
ที่ไปทำร้ายเขา ตำรวจดูจากภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ได้ ค่ะ
ใช่ไหมอ่าสมมุติถ้ามีแค่สามนี้แล้วที่เหลือ
จะถือว่าไม่ผิดเลยไหม คุณยืนดูเหรอ ค่ะ แต่คุณไม่ห้ามไงคะ
ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม คุณก็ควรจะต้องห้ามเพื่อน
พฤติกรรมมันก็เห็นในภาพจากล้องวงจรปิดให้ทุกผู้ชมช่วยกันดูกันแล้วกันนะฮะ
หลังจากที่ตำรวจคุมตัวสี่คนนี้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าคนหนึ่งที่บอกว่าเป็นคนต้นเรื่องผมไม่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ตอนค่ำที่ว่าเจอกันก่อนคุณก็ไปต่อยเขาก่อนนะฮะ
เราก็เลยวีดีโอคอลไปคุยกับพีรพัฒน์นะฮะพีรพัฒน์คนเจ็บซึ่งยังอยู่โรงพยาบาล
คุณชมพู่สรรพัฒน์วีดีโอคอลไปคุยด้วยตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลกบินบุรีนะครับ
ต้องรอแพทย์ประเมินการรักษาว่าต้องผ่าตัดรักษาโหนกแก้มที่แตกหรือไม่
นี่ฮะ เขาบอกว่าหลังจากที่ทราบข่าวว่าตำรวจจับกลุ่มตัวคนที่ทำร้ายเขาได้
เขาก็สบายใจขึ้น แต่ขอยืนยันว่าคนก่อเหตุในคืนนั้น
ไม่ได้มีแค่สี่คนนี้แน่นอน แต่มีเป็นสิบคน
แล้วผมไม่เคยหาเรื่องไม่เคยท้าคู่กรณีด้วย
คู่กรณีอ้างว่าต่างฝ่ายต่างท้าให้มาเจอกันตอนตีห้าเนี่ยไม่จริง
ผมขอยืนยันว่ามีแต่ฝั่งนั้นบอกว่าเดี๋ยวตีห้าเจอกัน
แล้วทีนี้ที่บอกว่าผมเนี่ยพาเพื่อนมาด้วยแล้วเพื่อนเนี่ยชักปืนขู่ทางฝั่งนั้น
ทำให้ฝั่งนั้นเนี่ยเข้ามารุมกระทืบเนี่ยพีรพัฒน์บอกว่าไม่จริงเลยนะครับ
ขอยืนยันว่าผมไม่ได้ชวนเพื่อนอะไรที่ไหนมาเลย
คนที่มาด้วยกับผมคนนึงเนี่ย ก็ไม่ได้มีปืนไม่ได้ชักปืนด้วยนะฮะ
ชายที่ว่ามากับผมเนี่ย พีรพัฒน์บอกว่า คนคนนั้นเนี่ยความจริงแล้วเป็นเพื่อนของเพื่อนนะ
ซึ่งก่อนที่จะเลิกงานเนี่ยแล้วจะออกมาแถวนี้เนี่ย เพื่อนของเพื่อนคนนี้บอกขอติดรถไปร้านสะดวกซื้อหน่อย
นัดรุ่นพี่เอาไว้ตรงนั้น พอถึงร้านสะดวกซื้อ ผมก็เจอกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะ
แล้วที่สำคัญพอถึงร้านสะดวกซื้อเพื่อนคนนี้ที่ว่าขอติดรถมาที่เป็นเพื่อนของเพื่อน หายไปเลยคุณเขียนมาสอน
พีรพัฒน์บอกหายไปเลย พีรพัฒน์ก็เลยยังสงสัยว่า เพื่อนของเพื่อนคนนี้ที่บอกขอติดรถไปร้านสะดวกซื้อหน่อย
รุ่นพี่เอาไว้เนี่ยเป็นนกต่อหรือเปล่า เป็นนกต่อล่อให้เขามาเจอพวกนี้หรือเปล่า อ๋อ
ล่อเป้าให้เขาโดนทำร้าย เพราะพอมาถึงเนี่ยเขาก็ถูกแบบโอ้โห ลุมยำเลยอะนะฮะ เขายืนยันนะครับว่าช่วงที่ลงมือทำร้ายกันเนี่ยมีหนึ่งในคู่กรณีพูดออกมาจริงนะ ค่ะ
พูดว่าประมาณว่ามาขับรถจี้ตูดเหรอเร่งเครื่องเหรอ ปาดหน้ารถพี่กูทำไมประมาณอย่างเงี้ยแค้นแทนพี่แค้นแทนเพื่อน
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เขาอยากให้คู่กรณีเนี่ย มาขอโทษเขาด้วยแล้วขอให้เจ้าหน้าที่เอาผิดให้ถึงที่สุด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
บอกว่าจอดเซเว่นมีพวกอยู่เซเว่น แต่ที่ไหนได้ก็
เป็นพี่พี่ของเขาพี่ของเขาก็คือพวกที่ทำร้ายผมเนี่ย
ถ้าผมจะพกปืนไปทำงานผมจะพกไปทำไม ผมไปทำงาน ค่ะที่คู่คู่กรณีเขาบอกว่าที่เขาทำร้ายทำร้ายเราเนี่ยเป็นเพราะว่าเห็นเพื่อนเราควักปืนจะยิงเขาก่อน ไม่ไม่ครับเขาตอนตอนเขาทำร้ายผม
เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นครับมึงไปขับรถจี้ตูดพี่เขาทำไม
มึงไปปาดหน้ารถเขาทำไมแล้วมึงไปเหยียบควันดำใส่ทำไม
คือผมไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วผมก็เถียงเขาทุกคำ
ก็ต่อยผมแล้วก็ลากผมมากระทืบมันมันต้องมากกว่านั้นครับ
ในภาพมันก็เห็นชัดว่ามีใครบ้างครับ อืมส่วนตัวเพื่อนคนหนึ่งที่ไปกับเราเนี้ย
ตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้แล้วใช่ไหมครับหายไปเลยครับก็แค้นครับ
อ่านี่ฮะค่ะคือพิรพัฒน์เขาก็ยืนยันว่า
ไม่ใช่แค่สามคนนี้หรือว่าจะบวกอีกคนนึง
คนต้นเรื่องเป็นสี่คนเขาบอกมีเป็นสิบอะพี่
ในภาพจากกล้องวงจรปิดอะแล้วขู่ว่าเป็นลูกตำรวจนะ
แล้วก็เนี่ยมารุมทำร้ายผมเลย นะคะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
สำหรับข่าวนี้คุณผู้ชมบอกว่าแค่โควิดก็แย่กันจะตายอยู่แล้ว
ยังจะมาก่อเรื่องมารุมทำร้ายอะไรกันอีก
แล้วที่ก่อเรื่องเนี่ยจะเรียกว่าวัยรุ่นก็คงไม่ได้
อายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกก็ไม่วัยรุ่นแล้วเนาะโตแล้ว
ไม่วัยรุ่นแล้วฮะ โตแล้วนะคะ คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ที่